และกาแฟนะครับโอ้โหลิ้มรสกาแฟ

ที่นี่นะครับเขาใช้นักเรียนนะครับเป็นออทิสติกนะครับ
บอกว่ามาทำงานที่ร้านแห่งนี้

ตั้งอยู่บริเวณโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
บรรยากาศในร้านตกแต่งสวยงามเรียบร้อย
เหมือนกับร้านกาแฟทั่วไปเมนูเครื่องดื่มมีให้เลือกหลากหลาย
ร้อนและเย็นนะครับทั้งกาแฟสดโกโก้ชาเขียวน้ำแดง
ก็คือพนักงานประจำร้านเป็นนักเรียนออทิสติก
ของศูนย์วิจัยออทิสติกจังหวัดขอนแก่น
เรียนรู้การทำงานในร้านกาแฟ
ทั้งรับออเดอร์ทั้งชงเครื่องดื่มเก็บเงิน

ทุกอย่างโดยมีครูมาสอนตามขั้นตอนอย่างใกล้ชิด

เพื่อส่งเสริมการพัฒนาบุคลิกออทิสติก
นำไปสู่การมีอาชีพอย่างยั่งยืน

ศูนย์ยังสอนการทำขนมไทยแก่นักเรียนออสติกด้วย
เพื่อเพิ่มทักษะการทำขนมให้เด็กด้วย
โอ้โหสุดยอดเก่งจริงนะครับ

ก็เป็นการส่งเสริมแล้วก็สร้างพัฒนาการ